มาดูข่าวนี้อุทาหรณ์คนขับรถคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าง่วงต้องจอดพักสายตาให้ร่างกายพร้อมที่จะไปต่อก่อนนะคะ
ถึงขับต่อไปนะคะหรือไม่ก็เปลี่ยนมือคนขับดีกว่า
สุพรรณบุรีค่ะคนขับหลับในรถเนี่ยพุ่งชนเสาไฟฟ้า
ในรถคันนี้เนี่ยมีผู้โดยสารมาทั้งหมดสี่คน

เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นด้านหน้าของรถเนี่ยยุบไปถึงห้องผู้โดยสารเลยนะคะ
นี่คือเหตุการณ์ช่วงตีห้านะคะตำรวจสภสามชุกก็ไปที่ถนนสายสามสี่ศูนย์สุพรรณบุรีชัยนาท
ก่อนถึงแยกสามชุกประมาณสามร้อยเมตรค่ะ
รถกระบะคันนี้อัดติดเสาไฟฟ้าแรงสูงสภาพอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
แล้วคนในรถทั้งหมดสี่คนเป็นชายสองหญิงสองเสียชีวิตทั้งหมดนะคะ
มีนายธีรพัฒน์เป็นคนขับผู้ใหญ่บ้านจิตรานะคะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านตำบลบ้านเชี่ยนนายมังกรทัน
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านสมปองนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่สองที่อำเภอตำบลบางนางลี่อำเภออัมพวาสมุทรสงคราม
เสียชีวิตทั้งหมดเลยค่ะสี่คนนะคะ
ได้ข้อมูลว่าผู้ใหญ่บ้านจิตราเนี่ยได้ให้หลานชายคือนายธีรพัฒน์ขับรถไปรับนายมังกรกัน
ซึ่งเป็นลูกชายของผู้ใหญ่บ้านจิตราที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ
ก็มีผู้ใหญ่บ้านสมปองเป็นเพื่อนร่วมทางไปด้วยอีกคนนึง
พอขากลับเนี่ยค่ะมาถึงจุดเกิดเหตุคาดว่าคนขับน่าจะขับรถมาเร็วมากๆแล้วง่วงด้วยอะค่ะ
หลับในเพราะว่าต้องตื่นแต่เช้า
รถก็เลยเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าอย่างจัง
ทั้งสี่คนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีนะคะ
นี่ค่ะเป็นเรื่องเศร้าจริงนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีญาติมาจุดทูบ
เชิญดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตและนำศพ
บำเพ็ญกุศลตามภูมิลำเนา

คณะกรรมการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็มาตรวจจุดเกิดเหตุ
พร้อมหาแนวทางในการแก้ปัญหา
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงขึ้นอีกนะคะ
ชาวบ้านตรงที่เกิดเหตุชื่อว่าคุณช่างยอด
บอกว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยเลย
ส่วนมากเป็นรถมอเตอร์ไซค์ชนท้าย
แล้วก็มีไฟฟ้าส่องสว่างคาดว่า
ส่วนใหญ่พอมาถึงจุดนี้อาจจะเป็นเส้นยาว
พอกลับมาถึงจุดนี้คนก็อาจจะหลับในกันนะคะ
ก็อยากฝากคำเตือนไว้ว่าต้องแวะปั๊มนอน
หรือไม่ก็ทำให้ร่างกายมีความพร้อมก่อน
ไม่อย่างนั้นก็อาจจะเกิดเรื่องเศร้าขึ้นมาได้นะคะ
ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียด้วยนะคะ

การหลับในเกิดในเส้นทางที่ไม่ใช่เส้นทางคดเคี้ยว
แต่เป็นเส้นทางที่ตรงยาว
นี่แหละครับเกิดหลับในกันได้